คุณผู้ชมซื้อหมูกิโลเท่าไหร่ครับตอนนี้

บอกเรามาหน่อยว่าท่านซื้อหมูกิโลกรัมละเท่าไหร่
หมูเนื้อแดงเท่าไหร่หมูสามชั้นเท่าไหร่

พ่อค้าบางส่วนหนึ่งจำใจขึ้นราคา ค่ะ

เพราะว่าซื้อหมูมาขายไม่ไหวฮะ

นี่ฮะนี่ร้านดังนี่
ผมแม้ไม่กินหมูนะแต่ผมรู้
ร้านขาหมูไอ้หมูแดงเนี่ย

ก็หมูสามชั้นตอนนี้กิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบบาท

ร้อยหกสิบอะ ค่ะเกือบครึ่งหนึ่งอะ
ตอนนี้นะคืออาหารที่ทำจากหมู

บางรายถึงกับต้องเลิกเอาหมูมาประกอบอาหาร

กะเพราหมูได้หมูกี่ชิ้นไม่รู้ตอนนี้

หรือว่าแกงถุงเดี๋ยวนี้ไปคนดูนะ

สอบถามนายวุฒิชัยก่อเกิดเกียรติ

เขาบอกตอนนี้หมูสามชั้นกิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะ
เมื่อก่อนเขาบอกซื้อ๑๒๐ ๑๓๐ก็ได้แล้วโลหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ยก้าวกระโดดมากขึ้นแบบรายวันนะฮะ
เดือดร้อนทั้งคนกินทั้งคนขาย
เฮียเฮียว่าไงให้เฮียพูดเลยดีกว่า

เดือดร้อนทั้งคนกินคนขายคนขายอะ
สมมุติว่าเราขายแพงมันก็มันก็ขายยากใช่ไหม

แต่ว่าเราไม่ขึ้นเราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน

ดูแลประชาชนคือแบบ
อย่าให้นายทุนเอาเปรียบประชาชนนะ
ทุกวันนี้หมูมันแพงเพราะในทุน
หมูแพงเพราะในทุนในทุนมันจะไปออกนอกเลย
จากประสบการณ์สี่สิบปีของเฮียเกียร์บอกด้วย

ไปดูนะครับเมืองตรัง

โอ้โหตอนนี้เขาบอกว่า
อาจจะต้องลดปริมาณลดปริมาณบ้าง
คือไม่ให้กระทบยังพอขายได้
ไม่ไหวเหมือนกันราคาหมูสูงริ้วฮะ
ที่ตลาดสดพ่อค้าหลายร้าน

แต่บางร้านบอกว่าสั่งขายเท่าที่สั่งต้องสั่งนะ
พรีออเดอร์เดี๋ยวนี้หมูต้องพรีออเดอร์
พรีออเดอร์เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน

ร้านหมูย่างตามตลาดเป็นสิบร้านหยุดขายชั่วคราว

ตอนนี้บางร้านต้องปรับลดปริมาณลงอย่างที่ผมบอก
เพื่อลดต้นทุนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
หมูย่างเมืองตรังนะฮะต อนนี้ กิโลกรัมละห้าร้อยบาทครับ โอ้โฮ

จากเดิมสี่ร้อยครับตอนนี้ห้าร้อยนะฮะ
เจ้าของร้านบอกว่าโอ้โหได้รับผลกระทบเยอะเลยน้องเอ้ย
ก็ไม่อยากขึ้นราคาหรอกแต่ได้รับผลกระทบหนักจริงนะฮะ
แต่ก็ต้องขายไปราคานี้นะ รักษาลูกค้าเอาไว้ประคับประคองกันไปครับ อืมค่ะค่ะ เพราะราคามันขึ้นมาจนตอนนี้เราสู้ไม่ได้ จำเป็นอาชีพของเราเลยจำเป็นต้องขาย แต่เนี่ยว่าจะจะนั่งวิเคราะห์ดูว่าเราจะทำยังไงให้ให้เราราคาที่เราสามารถอยู่ได้นะไม่ต้องกำไรมากตัวหนึ่งสามสี่ร้อยแบบนี้ ให้พอเลี้ยงเลี้ยงตัวเองได้ แต่ถ้าพูดตอนนี้ผลกระทบอย่างแรง
ไปเชียงใหม่กันหน่อยใครมีเพื่อนไปเชียงใหม่
จะฝากซื้อแคปหมูดูข่าวนี้ก่อน
ตอนนี้พ่อค้าแคปหมูประกาศหยุดไลฟ์
ขายแคปหมูแล้วเพราะราคามันแพงเกิน

ราคาหมูมันปรับขึ้นมาเรื่อยขึ้นไม่หยุดนะ
เคยซื้อหนังหมูกิโลกรัมละ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ บาท ตอนนี้ แปดสิบแปด บาท
ทำให้จากที่เคยขายแคบหมูกิโลกรัมละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ตอนนี้เป็น๔๙๙บาทนะฮะฟังพี่เขานิดนึงนะฮะ
กราบสวัสดีครับ
บายบายนะครับ คุณลูกค้าจ๋า
บายบายนะครับ บายบายนะครับ มีความสุขนะครับ ครับ

คุณวราพรจะฝากใครซื้อแคบหมูเชียงใหม่ไหม
ปกติ ชอบมากเลยเนี่ยอื้อหือถ้าโลนึงต้องห้าร้อย ต้องมีต้องมีห้าร้อยอะ ครับ
วิงวอนนะรัฐบาลแก้ไขปัญหาหมูราคาแพงโดยด่วนนะครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดไปดูร้านคอหมูย่างพระรามห้า
ร้านดังของเขาเหมือนกันประกาศเลิกขายหมูแล้วครับ

อันนี้น่าคิดต้องเอาเนื้อสัตว์อย่างอื่นมาขายแล้วครับ
คุณผู้ชมฮะตอนนี้ทีมข่าวไปสอบถาม
คุณณกุลกวินรัฐเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
โอ้โหตอนนี้นะ ราคามันขึ้นเรื่อยนะครับ
อกจากนี้เขาบอกว่าราคามันขึ้นทุกวันพระอยู่แล้วด้วยนะ
ต้องเปลี่ยนเมนู นะฮะ หาเมนูใหม่มา
นี่แหละครับคือได้กำไรตอนนี้เนี่ยถ้าขึ้นราคาพอให้ได้กำไรนิดหน่อยนะ

สักสองขีดไหมล่ะพี่เดี๋ยวผมซื้อให้พี่
เป็นราคาสูงเกินกว่าที่ลูกค้าจะซื้อได้

พ่อค้าบอกราคาสูงเกินกว่าที่ลูกค้าจะซื้อได้
มันต้องเปลี่ยนแล้วเป็นไก่แล้วเนื้อสัตว์อื่นแล้วเพื่อให้ร้านอยู่ได้
ฝากถึงรัฐบาลเหมือนกันฝากยังไงพี่
ช่วงสักประมาณครึ่งปีที่ผ่านมานะครับ
มันแบบ มันขึ้นขึ้นขึ้นไม่ลง
จนแบบว่าพอพอมันไม่ลงเลยมันกลายเป็นว่ามันก็แพงขึ้นเรื่อยๆ
แต่อย่างของที่ร้านผมต้นทุนมันสูงกว่านั้น
เพราะว่าคอหมูมันมันไขมันเยอะ
ตอนนี้เนี่ยเมนูที่พี่เอามาทดแทน มีไก่มีอะไรบ้างพี่ ตอนนี้
วันนี้วันนี้คือเพิ่งเริ่มวันแรกเลยผมเริ่มด้วยไก่สองเมนูก่อน

คือตอนนี้มันก็ยังมีหมูที่ผมสั่งเข้ามาช่วงช่วงปีใหม่เนี่ยครับ

ก็จะเอาของที่สั่งมาเนี่ยทยอยขายไปก่อน
แล้วก็ ค่อยๆเปลี่ยนเมนูไก่ไปเป็นแบบสัปดาห์ละสองเมนูอะไรเงี้ย
มันจะได้ลูกค้ามาจะได้ไม่ช็อก
แต่ละร้านก็พยายามปรับตัวสู้กับวิกฤตหมูแพงนะคะ
ก็สะท้อนไปถึงรัฐบาลเจอหลายโจทย์นะคะ
หลังปีใหม่มานี่ก็ต้องลุยเลยค่ะในหลายปัญหานะคะ